เล่าเส้นเป็นเรื่องช่วงนี้คุณน็อตของเราไม่ได้ไปบุกตลาดเช้าด้วยตัวเอง
เลยอดทานร้านขนมเส้นที่ชาวเมืองแม่ฮ่องสอนต่างเรคคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เฮียเขาก็เลยไปทำการบ้านมาจนรู้ว่ามีขนมเส้นเจ้าเก่าแก่อีกหนึ่งร้าน
คนขายแถวนี้เขายกให้เป็นเซลปประจำเมืองเลยล่ะจ้า
เพราะเป็นอาหารพื้นเมืองสูตรโบราณรสมือก็อร่อย
จึงทำให้คนทั้งเมืองหรือแขกผู้มาเยือนต่างก็แวะเวียนมาฝากท้องกันเป็นประจำค่ะ
แต่ที่ขึ้นชื่อเป็นอันดับต้นเลยก็เห็นจะเป็นขนมเส้นน้ำมะเขือส้ม
ที่คุณน็อตจะพาเราไปสืบสาวเรื่องราวกันในวันนี้นั่นเองค่ะ
เขามีต้นกำเนิดจากอะไรครับ คนสมัยก่อน คือคนสมัยก่อนที่ คนสมัยก่อนอะค่ะ ค่ะ เพราะเพราะคนสมัยก่อนนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะทำบุญหรือทำอะไร บ้านไหนที่ทำบุญมีฮางเลมี อืม
พวกนี้เขาก็จะถือว่าทำได้เยี่ยม เพราะฉะนั้นอาหารที่ขายที่นี่ก็จะเป็นอาหารประเภทมีอะไรบ้าง
แกงฮังเลแกงฮังเลแกงฮังเล
จิ้นลุง ค่ะ จิ้นลุง จิ้นลุงนี่คืออะไรครับ
จิ้นลุงหมูทำเป็นก้อน หมูทำเป็นก้อน

อุบเครื่องในหมูไก่ตุ๋นไก่อะไรพวกนี้ไก่อุบพวกนี้ค่ะ
ที่บ้านป้าเนี่ยถ้าใครมาเขาก็จะถามว่า
ไก่อุ๊บมันเป็นไงไหนผมดูหน่อยซิ

หมายถึงว่าไก่อุ๊บเป็นยังไงนี่แปลว่าสั่งสั่งเมนูนี้แล้ว

อยากทดลองอันนี้ก็คือก็คือเราก็จะเอาไก่อุ๊บมา

เป็นไก่สับทำเป็นก้อนอย่างนี้หรอ
แล้วก็ใส่ใส่น้ำพริกอุ๊บน้ำพริก

หน่อยแล้วก็ให้ให้ปุ๊บไว้ ปิดไว้ปิดฝาไว้
ให้มันเปื่อยให้มันยุ่ย
อันนี้ก็คืออาหารพื้นเมืองจะเสิร์ฟที่นี่ซะส่วนใหญ่
เส้นทางของวัฒนธรรมการกินอยู่ของชาวไทยใหญ่
แพร่กระจายในจังหวัดแม่ห้องศรนั้นนะคะ
มีความสัมพันธ์กันมานานหลายร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
โดยตำนานได้บันทึกไว้ว่าชาวไทยใหญ่หรือไตหลง
ในอดีตนั้นนะคะได้อบพยพมาจากรัฐฉาน
ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐหนึ่งของประเทศเมียนมา

มีอนาเขตติดกับ สาม จังหวัดในประเทศไทยนั่นก็คือ
จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ซึ่งการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวไทยใหญ่
ที่จังหวัดแม่ห้องศรในสมัยนั้นนะคะ
ได้นำพาเอาวัฒนธรรมวิถีชีวิตและสถาปัตยกรรมต่าง

และหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะ
จะเห็นได้ว่าในอำเภอเมืองแม่ห้องศรเนี่ยจะมีร้านอาหารไทยใหญ่หลากหลายที่
และร้านป้าศรีบัวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารไทยใหญ่
ที่ใครก็ต่างรีวิวและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ เปิดมากี่ปีแล้วครับ เปิดมานานแล้ว พศอะไรก็จำไม่ได้แล้ว เปิดมานานแล้วส่งลูกชายเรียนสำเร็จ
แล้ว ก็คือเป็นอาชีพที่เรายึดถือมาตั้งแต่ แรกเริ่มเลย ไม่เคย เปลี่ยนอาชีพเลย เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเนี่ยต้องมีเมนูเส้น เมนูเส้นของร้านคือเมนูอะไรครับ อ่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ค่ะ เมนูเส้นของ

คนไตมันใส่อะไรบ้างครับ มันใส่มะ
ขือเทศใส่หมูสับใส่พริกแกงใส่หอมแดงพวกเนี้ย เป็นสูตรต้น
ตำรับทำมานานแล้วที่เป็นสืบทอดกันมา
แต่ไม่ได้ทำขายนะคะ อ้าวไม่ได้ทำขาย.
ไม่ได้ทำขายเวลาอย่างคุณมาคุณว่าจะกิน
นป้าก็ทำให้ แสดงว่าวันนี้จะทำให้เราเห็นเห็นเลยว่าวิธีการทำยังไง
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมว่า
ตอนในการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวของชาวไตเนี่ย
มีส่วนผสมและทำอย่างไร เดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวนะ โอเค ได้ ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวจากคุณป้าศรีบัวไปแล้วคราวนี้ได้เวลาบุกถึงครัว
เพื่อไปล้วงลึกถึงวิธีการทำและเคล็ดลับขนมเส้นน้ำมะเขือส้ม
สูตรโบราณของชาวไทยใหญ่กันแล้วล่ะจ้า ไหนๆใส่อะไรบ้าง
เตรียมจดกันให้ดีนะคะแฟนเล่าเส้นทั้งหลาย
สวัสดีครับพี่หญิงครับ อ๋อนี่บุกเข้ามาในครัวเลยนะครับผม สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าส่วนผสมของขนมเส้นน้ำเงี้ยวของทางจังหวัดแม่ห้องศรแบบ
Original จริงจริงเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะตอนนี้มันก็มีน้ำซุปนะคะ น้ำซุป
เลยครับผมอ่าผัดอันนี้ก็ผัดหอม ผัดให้มันหอมก็พอใช่ไหมครับ ผัดหอมแล้วก็ค่ะ
นี่อะไรครับ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า แห้งอันนี้ปั่นใช่ไหมที่ ห้ามปั่นนะ ใส่พริก ค่ะที่ว่าแห้งนั่นนะคะใส่แล้ว นะคะ ค่ะ จากนั้น
แล้วก็มีหมูสับอะค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะอ่าผัดปุ๊บผัดหมูให้สุกนะฮะ
ผัดหมูให้สุกก่อน ถ้าหมูสุกแล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ
หมูสุกแล้วความหอมของตัวหอมแดงเราสุกขึ้นมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปมะเขือเทศที่ว่านี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์ของเมี่ยวเนี่ยค่ะ
ลักษณะลูกเป็นไงครับ แก่นใหญ่ใหญ่ค่ะแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเอาแบบซุกอะค่ะ
อันนี้ปลูกที่นี่เลย ของแม่ฮ่องสอนเลยนะ ของแม่ห้องศรเนี่ยจ้ะ
แล้วเราก็เอามาสับอย่างนี้ อันนี้ใส่ได้ยัง ค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วส่วนผสมทั้งหมดมีแค่นี้สุดท้าย มีติดเลือดไก่
มีใส่เลือดไก่ ต้องให้มันสุกก่อนมะเขือส้มสุกก่อนนะครับผม ต้องให้มะเขือส้มสุกก่อนนะคะ

มะเขือส้มสูตรโบราณของชาวไทยใหญ่แบบนี้ อย่างนี้สิคะถึงจะสมกับเป็นนักเล่าเส้นตัวจริงเลยเนาะอ้ายน็อตเนอะอะนี่จัดจานพร้อมเสิร์ฟกันแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งชิมกันไปคุยกันไปกับป้าสี
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับแม่ทานยังไงดีเนี่ย
มาก ไม่เผ็ดมากพริกใส่นิดหน่อยก็ได้ค่ะ
เกลือนี้ถ้ายังไม่ชิมยังไม่ต้องใส่

ถ้าจืดก็ใส่เกลือนิดหน่อย

กินตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ ยายเป็นเด็กอะ
มันก่อนก็จะเป็นกินกับแค่หมูไม่ค่อยแพงเนอะ

โดยปกติเนี่ยคนแม่ห้องศรเนี่ยเขานิยมทานขนมจีนน้ำเงี้ยวตอนไหนกัน

เลขบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดถนนสิงหนาฏบำรุง

เย็นก็สักสามโมงสี่โมงแล้วก็ปิด สามสี่

วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับ

รองท้องแบบเบาๆกับขนมเส้นน้ำมะเขือส้มกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ขอพักกันสักครู่นะคะ
แล้วช่วงหน้าจะพาไปเปลี่ยนฟิลไปลิ้มรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้งเดือนห้า
จากร้านเก่าแก่ระดับตำนานประจำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนกันบ้าง
อดใจรอครู่เดียวจ้า